ค่ะมาดูความน่ารักของบ้านนี้กันหน่อยมาแบบฉบับครอบครัวกันเลยนะคะ
สำหรับลูกสาวคนสวยของพ่อฟลุ๊กเกิกพลแล้วก็แม่ลีนนาตาลีนะคะ
งานนี้ช่างสังเกต
น้องนาตาชาน่ารักน่าดูขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะไปติดตามกันในช่วง

ขึ้นชื่อความน่ารักขวัญใจโซเชียลก็ต้องยกให้ลูกสาวพ่อฟุกแม่ลีน้องนาตาชาคนสวยคนนี้นี่เอง
ตะมุตะมิขี้อ้อน mommy daddy แบบสุด ยิ่งช่วงนี้คุณเขาอยู่ในวัยเรียนรู้เป็นเด็กฉลาดช่างสังเกต

แบบจ้องตาไม่กระพริบแถมเอามือทาบอกซะด้วย
หนูตกใจอะไรคะนาตาชา บอกป้ามาสิลูก
แม่สวยมากเลย ลูก อะไร พูดตกใจ ใจของตาแม่เหรอลูก โอ้
เจอคุณตาเหรอคะ สวยออก

สวยไหม สวยไหม โอ้
ขนตรงขนตาคุณแม่เองค่ะลูกสาวค่ะ

ที่แท้เอามือทาบอกพระโต๊ะ
กระจายความสวยคุณแม่นี่เอง
ด้วยนะ

บ้าบอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปไกลสิเพื่อนดูไม่ทัน

หน้าตาคุณแม่คุณพ่อแบบโขลกมากเดิม